แล้วก็มีคำประโยคว่าแค่ขาวก็ชนะ โอ้โห เป็นดราม่าบอกว่านี่เป็นการ
เหยียดสีผิวหรือเปล่าค่ะ หลังโดนกระแสดราม่าจากชาวเน็ตจวกยับเลยนะคะ
กรณีที่นักแสดงหน้าหมวยคริสหอวังรับงาน
พรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพื่อผิวขาวที่นำเสนอผ่านสโลแกน แค่ขาวก็ชนะ
โอ้โห โดนโจมตีอย่างหนักนะคะว่าประโยคนี้เหยียดสีผิวชัดๆค่ะ
ล่าสุดค่ะคริสหอวังหลังจากที่ปิดปากเงียบมาหลายวันค่ะ
ออกมาชี้แจงแล้วนะคะว่าทั้งเธอและทีมงานทุกคนไม่ได้มีเจตนาที่จะแบ่งแยกเรื่องสีผิวค่ะ
โดยหลังจากที่ถูกชาวเน็ตท้วงติงค่ะทางบริษัทเจ้าของสินค้าได้ออกมาขอโทษ
พร้อมกับลบไปเลยโฆษณาตัวดังกล่าวออกหมดเกลี้ยงเลยนะคะ
โดยนักแสดงสาวคนดังยอมรับว่ากังวลใจนะเพราะว่าไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีค่ะ
แต่ก็ขอบคุณแฟนคลับที่ให้อภัยแล้วก็คอยให้กำลังใจเธอเสมอมานั่นเองค่ะ
สำหรับเรื่องนี้นะคะจริงทางบริษัทก็ได้ออกมาชี้แจงเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ ยกถอนโฆษณานะคะจริงคริสก็ต้องขอโทษไว้นะที่นี้ด้วย
ถ้าเกิดคริสเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ใครรู้สึกเข้าใจผิดนะคะ
ไม่มีใครมีเจตนาแบบนั้นเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ
เรื่องของคริสเนี่ยทุกคนเข้าใจค่ะแล้วก็น่ารักมาก
คือบอกว่าทำไมถึงปล่อยให้เป็นแบบนี้ได้อะไรอย่างนี้
ปล่อยออกมาได้ยังไงคนเขียนสคริปต์ทำอย่างนั้นอย่างนี้ได้ยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ไม่ค่อยมีคนว่าคริสก็ขอบคุณมากค่ะ
ประเด็นเรื่องเหยียดผิวนี้นะคะต้องนึกถึงเธอคนนี้เลย
เป็นนักแสดงสาวผิวสีน้ำผึ้งที่มีดีกรีเป็นนางงามนะคะ
เมย่านนทวันนั่นเองก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเหน็บโฆษณาเจ้าปัญหาลง เฟซบุ๊ก ด้วย
คริสก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ซีเรียสเพราะมองว่าเป็นเพียงมุมมองของนักแสดงรุ่นน้อง
แล้วก็ยืนยันว่าจะไม่บานปลายเป็นปัญหากันอย่างแน่นอนค่ะ
คริสกับเมย่าเหรอคะไม่เคยเจอน้องเลยค่ะ
ไม่มีปัญหาอะไรเลยเพราะคริสไม่ได้ต้องไปสู้กับใครอยู่แล้วอะค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความชอบของคนแต่ละคนนะคะ
คือไม่รู้ว่าน้องพูดว่าอะไรแต่ว่า คือถ้าเกิดถามความคิดเห็นของเขาอะค่ะ